ไปที่จังหวัดพยาวไปดูชาวบ้านกลุ่มนี้เขาออกไปตกปูหินเขาบอกว่าสร้างรายได้อย่างงามอยู่นะ
อะไรคือตกปูหิน ไปดูกันดีกว่าคุณสมบูรณ์หลวงพานะคะอายุสี่สิบแปดปีนะแล้วก็เพื่อนบ้านที่บ้านใหม่ท่ากลองหมู่หนึ่งตำบลบ้านใหม่นะคะ ไม่เคยได้ยิน
สมบูรณ์พาผู้สื่อข่าวไปดูการหาปูหินหรือจั่วเนี่ยแหละในบริเวณลำห้วยท้ายน้ำตกแม่แม่เหยียนนะคะ
ซึ่งเป็นลำน้ำที่ไหลจากน้ำตกมาสู่พื้นล่างใช่ไหมซึ่งในแต่ละคืนนี้นะจะพาเพื่อนนำอาหารคาวอย่างเช่น
โครงไก่ไส้ไก่ที่ซื้อมาจากตลาดแบบนี้นะเอามาสับเป็นชิ้นเล็กพอประมาณ
แล้วก็มัดด้วยเชือกฟางแล้วนำไปมัดกับก้อนหินและกิ่งไม้ในลำน้ำ
เพื่อใช้เป็นอะไร ถูกต้องใช้เป็นเหยื่อล่อปูหินหรือเจ้าจั่วเนี่ยออกมากิน เหยื่อ
ซึ่งปูหินหรือปูจัวเนี่ยนะจะอยู่ในหลืบหินเมื่อปูได้กลิ่นคาวอาหาร
มันจะพากันออกมา กัดกินแทะกินกัดกิน
โดยเฉพาะช่วงค่ำคืนกลางคืนช่วงเวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไป
มันจะเริ่มออกมาหากินกันแล้ว ใช่สำหรับปูหินหรือปูจั่วเนี่ยนะ อ๋อตอนเย็นนะ
จะอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำที่มีความใสสะอาดปลอดจากสารเคมีด้วยนะ
ปูหินนะคะสามารถเอาไปปรุงเมนูได้หลากหลายเมนูไม่ไม่แน่ใจว่ามีใครเคยชิมหรือเคยทานเมนูที่ทำจากจั่วหรือว่าปูหินนี้หรือเปล่า
เขาบอกว่าเอาไปตำน้ำพริกก็อร่อย เอาไปทำแกงส้มก็ได้ เอาไปทอดกรอบก็ได้ นะ ก็ดี
หรือจะเป็นปูหินผัดผงกะหรี่ก็ได้เห็นไหมลักษณะมันแบบเนี้ย มันจะโผล่มาแล้วใช่ไหม
อใช่ดิฉันก็ไม่เคยทาน แบบนี้เนี่ย นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไง คุณบอกให้ดี
ปูหินเนี่ยมันจะมีรสชาติที่หวานกรอบอร่อยซึ่งแต่ละคืนเขาบอกชาวบ้านเนี่ย
ออกหาปูหินเนี่ยได้คืนละสามร้อยถึงห้าร้อยตัวเลยนะคุณดูลักษณะนี่
เห็นไหมแบบนี้ใช่ราคาขายเฉลี่ยอยู่ที่ตัวละหนึ่งบาทถึงสามบาทนะคะ
แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดเลยนะคะ ผมว่ามันก็พอๆกับพวกปูดำปูนาอะไรอย่างนี้นะ
แต่มันเหมือนจะใหญ่กว่า เออแต่ก็ราคาดีนะเขาบอกกิโลกรัมละสามร้อยบาทเชียว
ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ได้อย่างดีของชาวบ้านเขาเพราะว่าปูชนิดนี้มันอยู่ในน้ำจืดอะ
โอ้โหดีจริงเลยนะ หามาก็ไปสร้างรายได้ได้ด้วย ค่ะ ใช่ถูกต้อง
ทำกินเองก็อร่อย อันนี้คือดีมากเลยเลยค่ะ